ที่มีแม่คนหนึ่งของเด็กหญิงวัย สิบห้า ปีนะฮะได้มีการแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้นะครับ
ว่าครูของเด็กหญิงเนี่ยข่มขืนเด็กหญิงตั้งแต่มหนึ่งถึงมสามมาราธอนนานถึงสามปีเลยนะฮะ
จนกระทั่งทางจังหวัดนครพนมนะฮะทางตำรวจสพเมืองนครพนม
เขามีการขออนุมัติศาลออกหมายจับครูคนนี้
ปรากฏว่าเมื่อวานครูคนนี้ไปขึ้นศาลนะครับแล้วก็ได้รับการประกันตัวนะฮะ
หลังจากตำรวจสพเมืองนครพนมนำหมายสารจังหวัดนครพนมเข้าจับกลุ่มครูอัตราจ้างอายุ ห้าสิบสี่ ปี
สังกัดโรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดนครพนม
ซึ่งครูคนนี้เป็นครูสอนการงานอาชีพนักเรียนชั้นมหนึ่งถึงมหกนะครับ
แล้วทีนี้นะฮะก็มีผู้ปกครองของเด็กหญิงวัย สิบห้า ปีคนหนึ่งได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ว่าครูคนนี้
กระทำผิดต่อเนื่องโดยกระทำอาณาจารย์และข่มขืนลูกสาวของเธอ
ตั้งแต่ลูกสาวของเธออยู่ชั้นมหนึ่งถึงมสาม

จนกระทั่งเป็นนางสาววัยสิบห้าปีแล้ว
แล้วก็ยังเป็นญาติกันด้วยใช่ไหม

เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ทำให้ผู้ปกครองของเด็กเข้าแจ้งความ
แล้วก็ทางตำรวจสพเมืองนครพนมรับแจ้งความ
จนกระทั่งสอบสวนทราบว่าครูคนนี้ทำผิดจริง
หลังจากตำรวจได้คุมตัวผู้ต้องหา
ไปเสนอขอฝากขังที่ศาลจังหวัดนครพนม
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
สารไม่อนุญาตให้มีการประกันตัว
แล้วก็ถูกนำตัวส่งไปฝากขังที่เรือนจำกลางจังหวัดนครพนม
แต่ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
ทางญาติได้นำหลักทรัพย์ไปยื่นขอประกันตัว
ต่อสารอุทธรภาคสี่ภายหลังทางสารอุทธรภาคสี่
ก็ได้อนุญาตให้ประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวครับ
โดยใช้หลักทรัพย์โฉนดที่ดินวงเงิน ห้าแสน บาทในการประกัน

ตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งสอบสวนเพิ่มเติม
พร้อมสรุปพยานหลักฐานส่งอายการตามขั้นตอน
อกจากนี้ยังมีการสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
พบว่าลูกชายของผู้ต้องหาซึ่งเป็นเยาวชนอายุสิบหกปี
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการกระทำผิดด้วย

คือผู้ปกครองของเด็กหญิงวัยสิบห้าปีนะครับ
ก็พาลูกสาวของเธอให้ปากคำต่อสหวิชาชีพด้วย
แล้วก็เด็กหญิงวัยสิบห้าปีตอนนี้ก็ต้องเป็นนางสาวแล้วเนาะ

บอกว่าถูกนายเอ็มนามสมมุตินะ
บุตรชายของคุณครูคนนี้ข่มขืนเหมือนกัน
ขณะที่เด็กชายเอ็มดูหนังโป๊อยู่
ทีนี้ครับตำรวจเนี่ยก็พยายามที่จะให้แม่ของเด็กชายเอ็มเนี่ย
นำตัวเด็กชายเอ็มมามอบตัว
ส่วนกรณีของครูคนนี้ซึ่งก็เป็นลุงของเด็กหญิงเนี่ย
ก็ถูกศึกษาธิการสั่งไล่ออกจากครูแล้ว
แล้วก็ในฐานะญาติกันทางฝั่งผู้เสียหายกับแม่
ก็บอกว่าจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยนะฮะ
ตอนนี้เด็กชายเอ็มก็โตอายุสิบหกแล้ว

ก็มีการก่อเหตุมาตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นเด็กชายอยู่
ทีนี้พนักงานสอบสวนก็จะต้องร่วมกับทีมสหวิชาชีพ
สอบสวนต่อไปนะฮะ ขณะที่
อำนาจวิชายานุวัฒน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพทมีคำสั่งไล่ออกแล้วนะครับสำหรับครูคนดังกล่าว
เนื่องจากมีตำแหน่งเป็นครูอัตราจ้างไม่ได้เป็นข้าราชการ
จึงสามารถไล่ออกโดยไม่ต้องรอการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย
ส่วนความผิดทางอาญาเป็นหน้าที่ของทางตำรวจที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ